คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องส่งกำลังใจให้หนักให้แน่นเลยนะคะ
สำหรับพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเราคุณจ๊ะนงพนีคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามโซเชียลของจ๊ะเนี่ย
ก็คงตกอกตกใจเหมือนกันกับประกาศ เขาบอกว่า ดีกว่า
ยุติความสัมพันธ์ยุติความรักกับแจ๊คธนพลแล้วคุณผู้ชม
หลายคนตกใจทีเดียวรายละเอียดจะสรุปไว้ครบทุกประเด็นนะคะ
สถานะตอนนี้เหลือเพียงแค่พี่น้องกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบแบบไร้มือที่
สาม สาเหตุที่ต้องแยกทางกันก็เพราะว่าเป็นปัญหาที่พยายามปรับกันมานานแล้ว
คู่นี้เขารักกันถึงเจ็ดปีนะคุณผู้ชม
ยืนยันอีกครั้งค่ะว่าจบกันด้วยดี
แล้วก็ยังคงมีธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่
รวมไปถึงมีผู้จัดการนะเป็นคนเดียวกันด้วย
เออนะคะก็งานในวงการก็ยังรันไปได้อยู่
ภายหลังค่ะคุณแจ๊คธนพลเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยเช่นกัน
พร้อมกับข้อความรักเธอเสมอ
ใต้โพสต์นี้ก็มีแฟนเข้าไปให้กำลังใจนะคะ
ขอให้ทั้งจ๊ะแล้วก็แจ๊คเนี่ยผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ
เออนะคะรักเธอเสมอสั้นเลย
ก็มันหมายถึงความเป็นห่วงอะเนาะ
ความยังแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้อยู่เสมอคุณผู้ชมค่ะ
แต่เชื่อว่าตอนนี้เมาส์ก็เมานิดนึงก็แล้วกัน

น้ำเสียงของน้องจ๊ะเนี่ยยังมีการแบบร้องไห้

แล้วแต่นะคะไม่มีมือที่สามก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยค่ะ
เชื่อว่าเจ็ดปีมันนานพอที่จะเกินคำว่าแฟนไปแล้ว
มันคือครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ